ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านเขา
มองหน้ากันนะฮะคือแค่มองหน้ากันเนี่ย

นี่ฮะ สาวหมัดใส่กันใหญ่เลยนะครับ คือคนนี้ที่มาเนี่ย นี่มาถามเลยบอก
มองหน้ามีปัญหาอะไร แล้วก็เรียกให้เขาออกมา พอเขาออกไปเนี่ยนี่มานี่
พอเดินออกไปเนี่ย จะชกเลยนะครับ ปุ๊บแต่ว่าเขาก็ใส่กลับ
เหมือนกันค่ะทีนี้ก็ชกกันอย่างดุเดือดเลยครับกลางถนนสักพักหนึ่ง
ก็จะมีเพื่อนบ้านแถวนั้น มาระงับศึกนะครับ เหตุการณ์นี้เกิด
ขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับเป็นหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ใน
ซอยตลาดชัชวานวงที่ตะมนต์คูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัด
ปฐุมธานี นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ มาถึงถามมองหน้ามีปัญหา
อะไร แล้วก็เรียกออกไปแล้วก็ชกกันเลยนะครับ เราไปสอบถาม
ผู้ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินตรงนี้ในคลิปเมื่อสักครู่นี้
ครับก็คือคุณสุริยาอยู่บำรุงอายุยี่สิบห้าปีนะครับเป็นช่างซ่อม
รถจักรยานยนต์ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังขัดสีชิ้นส่วน
รถจักรยานยนต์อยู่แล้วคนที่มาเรียกอะที่มาตะโกนถามอยู่
ฝั่งนู้นอะว่ามองหน้ามีปัญหาอะไรอะชื่อนายชายนะนายชายเนี่ย
ตะโกนตามคลิปเลยมองหน้าทำไมแล้วก็ท้าให้เดินออกไปหาแล้ว
ก็สาวหมัดใส่ก่อนเขาก็เลยต้องต่อยกลับอ่านี่ฮะคุณสุริยา
บอกเขาต้องต่อยกลับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาตะโกนห้ามขอให้แยกกัน
นะก็แยกย้ายกันไปซึ่งตัวเขาเองก็บาดเจ็บหางคิ้วเนี่ยแตก

เป็นคนแบบว่าชอบแบบว่าหาเรื่องเขาไปทั่วแล้วชอบมองหน้าคนนู้นทีแล้วก็จะแจ้งความทีนี้
วันนี้ผมนั่งทำงานอยู่หน้าบ้านเขาก็มองหน้าผมแล้วทีนี้เขาก็เรียกผมออกไปเคลียร์ว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้
เขาก็ต่อยผมใส่ใส่ต่อยผมก่อนเลยผมก็หลบแล้วผมก็เลยป้องกันตัวครับ
เขามองหน้าเราเนี่ยเขามองหน้าเราในลักษณะไหน
ลักษณะแบบว่าเหมือนว่าเหมือนว่าสงสัยอะไรผมหรืออะไรเขาแบบมองไม่หยุดผมไม่หยุดเลย
ผมก็เห็นเขามองกันหลายวันแล้วผมก็เลยก็งงว่าเขามองผมเพราะอะไร
ไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาพูดว่าอะไรเราถึงออกเดินออกไป
เขาบอกว่ามึงออกมานี่มึงออกมานี่ว่าไงออกมากลางถนนนี่มาคุยกับกูนี่
ผมก็เลยออกไปนึกว่าจะคุยเขาก็ต่อยใส่ผมเลย
เขาใส่เลยเหรอ ครับใส่ผมก่อนเลยบางทีก็คนเดินผ่านก็ทำขี่รถเหมือนจะชนเขาพุ่งใส่เขาหึ่นๆอย่างเงี้ยครับ
คือทางสุริยาเนี่ยเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในชายที่มาหาเนี่ยเป็นคนชอบหาเรื่องเพื่อนบ้านในระแวกนี้โดนกันหมดอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
แล้วก่อนหน้านี้เคยถอยรถกระบะเข้าบ้านวิทย์จะชนเพื่อนบ้านที่เดินผ่านมาแล้ว
ทั้งทั้งที่ก็เห็นคนเดินมา เคยเอาข้าวสารไปสาดใส่หน้าบ้านคนอื่นนะ
เอาขยะไปวางทิ้งหน้าบ้านคนอื่นนี่ก็มีแล้วเคยไปร้องเรียนเทศบาลอยู่สิบครั้ง
ให้มาตรวจนี่อันนี้เขาบอกมีเนี่ยกล้องวงจรปิดต่างแบบเนี้ยนะ
แล้วในชายเนี่ยไปร้องเทศบาลให้มาตรวจร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ของเขา
ร้องไปสิบครั้งบอกว่าเสียงดังนี่พอเจ้าหน้าที่มาตรวจเขาก็ไม่พบความผิดปกติอะไร ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคุณสุริยาเขาบอกถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวผมไปเองก็ได้
เดี๋ยวจะย้ายออกจากหมู่บ้านเองก็ได้แล้วเนี่ยคลิปเคลิบเขาบอกเนี่ย
ในชายเนี่ยคู่กรณีเขาเนี่ยเห็นไหม ก็เห็นว่าคนเดินผ่าน ค่ะ
จะถอยรถเข้าซองยัง เร่งเครื่องขึ้นไปเหมือนจะชนเขาอย่างเงี้ย นี่ฮะ
เราก็เลยต้องไปคุยกับอีกฝั่งหนึ่งหน่อยใช่ไหมจะได้ให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับ
ในชายนะครับ เราไปที่บ้านนะฮะบ้านก็อยู่แถวนี้นี่แหละนะครับ
แถว ลำลูกกาปฐุมธานีเนี่ยนะฮะ แถวแถวตลาดซอยตลาดชัชวานวงศ์
แต่เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรบอกแค่ว่าท่อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เนี่ย
มันเสียงดังของร้านนั้นอะ แล้วฝั่งเขาก็ไปแจ้งความที่สพคูคศนะ
ว่าตัวว่าตัวเขาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย เขาบอกเขาไปแจ้งความนะครับ
เพื่อนบ้านที่เข้าไปห้ามบอกว่าในชายเป็นคนชอบหาเรื่องเพื่อนบ้านจริงเลยไม่ค่อยถูกกับใคร
ส่วนเรื่องร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ส่งเสียงดัง เขาขอยืนยันว่าไม่จริงนะ
เพราะทางร้านนี้เนี่ยไม่เคยเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังตามที่ถูกกล่าวหา

ไม่ชนเหยียบเบรกไว้ชะงักอย่างนี้ประมาณนี้ฮะ จะเดินข้ามฝั่ง
ผ่านรถหน้ารถเขาเขากำลังจะถอยอยู่ว่าไปอยู่นะก็มอง
อะไรเดินมาไม่ดูรถมัวแต่เล่นแต่โทรศัพท์ประมาณนี้ครับ

คือเราพยายามถามข้อมูลอีกหลายหลังนะฮะ

ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงคุณชายเขาเท่าไหร่
ถ้าคุณชายฟังอยู่คุณชายหรือว่านายชายนะ
เห็นบอกไปแจ้งความแล้วบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน

อยากจะให้ข้อมูลในฝั่งของตัวของคุณชายเอง

เออมันจริงไม่จริงอย่างไรที่ทางชาวบ้านเขาบอกมา